กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมาต่อเนื่อง
ตลอดทั้งวันในวันนี้ใครที่ไปบริเวณพื้นที่ภาคใต้
โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยฝนตกเยอะเลยทีเดียว
ในขณะที่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยบางจุดหนาวจัด นอกจากในไทยแล้วมีหลายพื้นที่ทั่วโลกครับตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาต้องเจอเรื่องของความหนาวเย็น ซึ่งก็นำมาซึ่งความสูญเสียทั้งชีวิตและก็ทรัพย์สินจำนวนเยอะเลยทีเดียวนะครับ
หน่วยกู้ภัยของอัฟกานิสถานได้ประเมินความเสียหาย
หลังจากที่เกิดหิมะถล่มในจังหวัดบาคัตซาน
ซึ่งอยู่บริเวณทางตอนเหนือหลังจากเจอหิมะถล่มติดต่อกัน สาม วัน
เรื่องต้นมีรายงานผู้เสียชีวิตอย่างน้อย ยี่สิบ คน
อกจากนี้ยังมีรายงานนะครับว่ามีคนติดอยู่ในซากอาคารบ้านเรือน
ซึ่งถูกหิมะถล่มทับจนมิดอีกหลายคนเลยทีเดียว
ซึ่งประสบกับเหตุหิมะถล่มอย่างหนักเช่นเดียวกัน
ล่าสุดมีรายงานนะครับว่ามีประชาชนอย่างน้อยกว่า เจ็ดสิบ คนติดอยู่ใต้กองหิมะ

ว่าหญิงตั้งคันกว่าสิบคนต้องสูญเสียเด็กในคัน

หลายพื้นที่ของสหรัฐตอนนี้ต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่เลวร้าย

สร้างความเสียหายให้แก่บ้านเรือนประชาชนเป็นจำนวนมาก
รถยนต์หลายคันถูกพายุพัดพลิกคว่ำ
เรื่องต้นมีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหลายสิบคน

ขณะที่รัฐวอร์เชียงตันก็ถูกปกกลุ่มไปด้วยหิมะบางแห่ง
หิมะบางจุดสูงถึงหนึ่งฟุต
ใครที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าวก็คงต้องตรวจสอบสภาพอากาศ
แล้วก็ติดตามเรื่องของความเสียหายในพื้นที่ด้วยนะครับ
นอกจากนี้ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทยภาคเหนือ
ของประเทศไทยยังอยู่ในช่วงที่ต้อง

เช่นเดียวกันนะครับโดยก่อนหน้านี้เอง

พื้นที่ภาคอีสานนั้นอุณหภูมิเย็นลงประมาณ

มีโอกาสเย็นต่อไปแบบนี้ถึงกลางสัปดาห์หน้า
เช่นเดียวครับภูมิภาคอื่นก็ลด

พื้นที่ภาคใต้ทั้งฝั่งอ่าวไทยเนี่ยนะครับ

บริเวณดังกล่าวตรวจสอบสภาพอากาศด้วยนะครับ

ในค่ำคืนนี้ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหัน